คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เพชรบุรีนะคะ
ที่มีผู้ชายสองคนไปทำร้ายหนุ่มพนักงานส่งอาหาร
คนหนึ่งเอาหมวกฟาดคนหนึ่งเอาเหล็กฟาดเนี่ยนะคะ
จนล่าสุดตอนนี้สองคนที่เป็นคนก่อเหตุ
เขาไปพบตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์กันอีกรอบหนึ่งค่ะ

อีกคนนึงมีเป็นท่อนเหล็กนะคะ

คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหน้าร้านชาพยอม
ตรงกันข้ามกับองค์การบริหารส่วนตำบลโพไร่หวาน

เขาก็เล่าให้ฟังว่าเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยง
เกือบเกือบเที่ยงเมื่อวานนี้

คู่กรณีเขาเบรกรถ
แล้วเบรกกระทันหันรถเขาล้ม

มาโทษเขามาโทษพนักงานส่งอาหารว่า

เขาก็เลยบอกว่างั้นไกลเกลี่ยกันที่โรงพักดีไหม

ให้ตำรวจช่วยไกลเกลี่ยไหมอะไรไหม

ที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์

ถัดมาขี่รถไปรับสินค้า
หน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์เพชรบุรี

เดินเข้ามาแล้วฟาดเลย
เหล็กทั้งหมวกกันน็อกตามคลิปที่เห็น

เราต้องต้อง save ตัวเองครับ
เพราะว่าต้องวิ่งดึกดื่น

กลัวจะโดนดักตีกลางคืนอะไรอย่างนี้ครับ

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แสดงความรับผิดชอบ
อาจจะช่วยค่าซ่อมรถเขาอะไรอย่างนี้

ผู้เสียหายก็เลยบอกว่าหลังเกิดเรื่อง
ก็มีเพื่อนรุ่นพี่ที่ทำงานที่เดียวกัน

เมื่อวานนี้ตำรวจสพเมืองเพชรบุรี
ก็เรียกตัวคนก่อเหตุทั้งสองราย

ไปแล้วนะคะก็โดนสอบปากคำนะคะครับสองคนนี้ก็คือ
นายสิทธิพลสังสุกอายุยี่สิบเอ็ดปี
และพี่ชายค่ะนายวิสันอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นพี่น้องกันนะคะ
แจ้งสองข้อหาค่ะข้อหานักเลยคุณผู้ชม
ร่วมกันพยายามฆ่า ดูท่อนเหล็กที่ใช้สิ โอ้โห
แต่ดีฮะต้องแจ้งข้อหานัก
ใช่และร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะครับนี่ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจเตรียมเรียกตัวมาพบอีกรอบหนึ่ง
เพื่อนำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดเพชรบุรีฝากขัง
และคุมตัวไปเรือนจำค่ะ ครับ